เลยนะมันมีเท่าไหร่กี่รังเอา
มาเยอะลูกค้ารอซื้ออยู่เอามาทำ
ริง อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อน

ให้ได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะสำหรับพายุเอตาวตอนนี้เนี่ยสลายตัวเป็น
ความกดอากาศต่ำกันแล้วนะคะแต่ก็อาจจะส่งผลกระทบบ้างเล็กน้อยในบางพื้นที่แถบจังหวัดภาคอีสานค่ะมาดูภาพจากแผนที่อากาศนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยาเห็นไหมคะว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีพายุลูกที่กล่าวมาแล้ว
แต่ว่าสังเกตลูกที่อยู่แถวฟิลิปปินส์นั่นคือหว่ามก๋อค่ะดูลูกใหญ่พอสมควรนะคะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันเคลื่อนมาขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยมันก็จะอ่อนกำลังลงนะคะ
ทำให้ตอนนี้นะคะภาพรวมของฝนที่จะเกิดขึ้นในแถบประเทศไทยก็เบาบางเล็กน้อยนะคะ
ส่วนทิศทางของพายุหว่ามก่อที่ว่านี้นะคะก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งมาทางฟิลิปปินส์ผ่านทะเลจีนใต้แล้วก็ขึ้นฝั่งเวียดนามนะคะ
ทิศทางของพายุลูกนี้คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเรื่อยหลังจากที่ขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้ว
สักวันที่สิบสี่สิบห้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปก็จับตาดูผลกระทบต่อประเทศไทย
เชื่อว่าจะเป็นผลกระทบที่ไม่หนักไม่รุนแรงมากนักนะคะ
เมื่อสักครู่เป็นพายุเอตาวนี่คือวามกอนะคะวามกอเนี่ยจะขึ้นไปทางตอนบนของประเทศนะคะ
ออกไปทางตอนอีสานตอนบนออกไปทางภาคเหนือหน่อยแต่ว่าเบานะคะคุณผู้ชม
นี่ก็เป็นทิศทางเพื่อการคาดการณ์ในช่วงของวันที่สิบถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะของพายุหวามเกาะนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมไปดูกันต่อเนื่องนะคะถึงเรื่องของมวลอากาศเย็นค่ะ
โมเดลนี้ทำให้เราได้เห็นถึงมวลอากาศเย็นก็คือแทนด้วยภาพสีเขียวอ่อนสีขาวเนี่ยนะคะเริ่มแผ่ลงมานะคะ
อาจจะไม่ได้เห็นชัดแต่ว่าในกรณีที่เป็นเกิดขึ้นจริงเนี่ยภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสยอดดอยยอดภูอากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนค่ะคุณผู้ชมถามว่าวันนี้เนี่ยเอตาวสลายตัวแล้วจะมีฝนไหมพื้นที่ไหนบ้างนะคะ
ดูจากโมเดลนี้จะเห็นเลยนะคะว่าอีสานก็คือเป็นการตกประปรายฝนละอองฝนโปรยๆเบาๆนะคะอุบลขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์นะคะขึ้นไปทางนครพนมบึงกาฬนะคะแถบๆนั้นก็จะมีฝนด้วยเหมือนกัน
ก็เป็นว่าฝนเล็กน้อยไม่ถึงกับขั้นตกหนักน้ำท่วม
แต่จะสัมผัสได้ถึงลมเย็นอากาศหนาวในหลายพื้นที่เลยนะคะ
ดูแลสุขภาพของท่านกันด้วยค่ะ
ส่วนพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้
แถบอ่าวไทยเนี่ยนะคะช่วงนี้ก็จะมีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรหน่อย
เพราะว่าจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมค่ะ
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกเพิ่มขึ้น
ฝั่งอ่าวไทยก็เช่นกันนะคะฝั่งอันดามันก็ด้วยเหมือนกัน
ก็คือมีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็จะตกมากหน่อยช่วงตอนล่างของภาคตรังสตูนภูเก็ตนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นสบายดีนะคะ
มีลมแรงอุณหภูมิลดต่ำลงอีกเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ช่วงกลางวันอากาศร้อนบ่ายวันนี้ถึงช่วงเย็นอาจจะมีฝนนะคะ
จากการสลายตัวของเอเตาก็เป็นได้นะคะ
ส่วนเรื่องของการดูแลรักษาร่างกายให้อบอุ่นทำได้หลายวิธี
ทานอาหารร้อนลักษณะเป็นซุป
อย่างเช่นแกงไข่มดแดงนี่ก็อเด็ดอร่อยมากเลยนะคะ
ว่าแล้วเนี่ยรีบไปแห่ไข่มดแดงก่อนลูกค้ารออยู่สวัสดีค่ะ